ล่าสุดภาคเอกชนมีการออกมาส่งสัญญาณว่าอยากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วแล้วก็เร่งเดินหน้านโยบายที่เป็นการกระตุ้นปากท้อง
ลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับ
คนที่พูดเรื่องนี้คือนายสนั่นอังอุบลกุลนะครับ
ประธานกรรมการหอการค้าไทยแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่า
ซึ่งตอนนี้เอกชนอยากจะขอเลยเรื่องเร่งด่วนนะรัฐบาลชุดใหม่
คุณจำเป็นต้องดูแลทันทีคือการแก้ไขปัญหาปากท้องให้แก่ประชาชน
ผ่านนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าครองชีพ
เพราะว่าตอนนี้กำลังซื้อของประชาชนตั้งแต่เดือนมิถุนายน
จนถึงตอนนี้แนวโน้มลดลงนะครับ
เป็นสัญญาณบอกได้ว่าตอนนี้ประชาชนรายได้ไม่มีและ
ระวังการใช้จ่ายมากขึ้นจำเป็นต้องมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีเลย
เช่นโครงการคนละครึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
รวมถึงเรื่องของการลดต้นทุนให้กับเอกชนทั้งเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ
ไฟตอนนี้ยังคงสูงอยู่เพราะต้องเผชิญกับเรื่องของปัญหาการส่งออก
ติดลบต่อเนื่องกันมา แปดเก้า เดือนแล้ว
และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือต้องเร่งส่งเสริมความโดดเด่นกับเรื่องของการท่องเที่ยว
เพราะเป็นเครื่องยนต์หลักสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
สามารถดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ